นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดสี่แยกเจริญพรตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
บรรยากาศนะครับที่วัดในวันนั้นนะพิเศษมากคึกคักจริง
ทางวัดเขาได้จัดพิธีบวงสวงหลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือน และหลวงพ่อโคสังกระจายนั่งพญาเต่ามังกร
โอ้โห เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมมีหลวงพ่อโคแล้วก็หลวงปู่หลิวนะ
แล้วนี่ไปดูภายในงานมีพิธีของพระครูเทพท่านนี้ก็ได้นำผลไม้มาวางเรียงรายกันเอาไว้
มีอะไรบ้างอะเงาะทุเรียนส้มเขียวหวานองุ่นลำไยมากมายเลยทีเดียว
โอ้โหนี่เอามาขายหรือเอามาแจกหรือเอามาบวงสวงคะเนี่ย
ว่าเขาเอามาบวงสวงค่ะมาทำพิธีนะคะอย่างที่บอกไปแหละผลไม้เยอะแยะมากมายและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือผักบุ้ง
จากนั้นก็ทำการจุดธูปเทียนบูชาสวดขอพรและก็เมื่อเสร็จสิ้นการสวดก็ได้มีการนำผลไม้ที่ใช้ในการบวงสรวงมามอบให้กับชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีด้วย
ซึ่งในขณะที่ท่านพระครูเทพเนี่ยนะคะทำการแจกผลไม้ไปชาวบ้านสาธุชนที่มาร่วมพิธีเขาก็พากันมาแย่งกันทำอะไรรู้ไหมคุณ
แย่งกันนับกล้วย ว่า กล้วยเนี่ยมีกี่ลูกมีทั้งหมดกี่หวีเพื่อที่จะนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาว่ากันว่าตัวเลขไหนที่ได้มาจากพิธีบวงสรวงส่วนมากจะเป็นเลขเด็ด เออเอา สิงานนี้หลายๆคนอ๋อโอ้โ ฮ โอ้โหวิ่งเลยค่ะคุณวิ่งหน้าตั้งเลย ไปที่แผงลอตเตอรี่หน้าวัดแถวนั้นเนี่ยนะแผงขายดีมากคุณเขา บอกว่าขายจนเกือบเกลี้ยงแผค่ะ ครับ
บอกเลยว่านี่คือความศรัทธาอย่างแท้จริง
เหรียญหลวงปู่กว่าสองร้อยองค์มาทำเป็นเสื้อเกราะแบบนี้

รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรวมพุทธคุณเจริญพรหนึ่งหกแปดรวยลูกเดียว

ว่าไปเลขหนึ่งหกแปดก็เป็นเลขนำโชคที่เกี่ยวข้องกับความรวย

เป็นความเชื่อของพี่เขาไอ้เสื้อตัวนี้ผมเคยเห็น
ถามว่าแปลกไหมสำหรับผมไม่แปลกเพราะผมเคยเห็นแล้ว
แต่ไอ้ที่แปลกจริงก็คือที่ห้อยมา
ไม่ใช่องค์นี้ แต่สององค์นี้ เฮ้ย

หลวงปู่หลิวนั่งบนพญาเต่าเรือน

เอามาลากไปบนคออย่างนี้เลย

ใหญ่ไงต้องใช้โซ่ในการแบบว่าคล้องไม่อย่างนั้น

แบบนี้ห้อยไว้เนี่ยนะรับรองว่าหนักแน่

ใช่คือไม่ใช่ว่ามันหนักอย่างเดียว
แต่หมายถึงว่าโชคลาภน่าจะมาแบบหนักหรือเปล่า